คุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากที่เล่าไปเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณตาเอิบและคุณยายลำพวนอายุแปดสิบสามที่อยู่บ้านที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
คือคุณยายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วคุณตาก็ไม่ทราบว่าคุณยายเสียชีวิต
ครับลูกมากระซิบข้างหูว่าคุณยายเสียชีวิตไปแล้ว
คุณตานิ่งไปแป๊บหนึ่งหายใจเฮือกสุดท้ายอยู่สามเฮือกเสียชีวิตตามคุณยายไปแล้วคือสภาพศพคือกอดกันทั้งคู่
เป็นเรื่องเศร้าที่เราเล่าไปเมื่อวานทีนี้ค่ะก็ต้องนำร่างของคุณตาคุณยายไปตรวจสอบว่าติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะคะ
สุดท้ายคือทั้งคู่ติดโควิดสิบเก้า ทั้งคุณตาทั้งคุณยายติดโควิดสิบเก้า
เพราะว่าลูกชายก็ติดอยู่ ใช่ค่ะแต่ตอนแรกไม่รู้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยติดหรือเปล่า ครับ
ทีนี้ญาติก็มารับศพไปนะคะจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิตนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิป่อเต็กตึงมารับศพคุณตาคุณยายไปดำเนินการชาปนกิจ
ญาติญาติบอกว่าพอรู้ผลว่าคุณตากับคุณยายติดโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตทั้งสองท่านเนี่ยคนใกล้ชิดค่ะ
คนใกล้ชิดที่อยู่ในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยห้าคนก็จะต้องกักตัวเองสิบสี่วัน
หลังจากทำเรื่องของการชาปนกิจศพเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกคนก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันทันทีอะค่ะ
เพราะป้าไปทำความสะอาดให้แกค่ะแต่ป้าไม่รู้ว่ามันจะป้าจะโดนด้วยหรือเปล่าคือแค่นี้นะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดชินวรารามวรวิหารที่อำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ
ทางร่วมกระตันยูรับศพตายายไปชาปนกิจเรียบร้อย
คือศพของทั้งคู่ไปถึงวัดตอนบ่ายสอง ไม่มีญาติตามไป ครับ อืม
ไม่มีญาตินะคะมีพระกับทางร่วมกับตันยูช่วยกันดำเนินการยกศพของคุณตาคุณยาย
ไปวางใกล้ใกล้เตาเผาพระท่านก็บอกว่า วันนี้มีศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเผาไปก่อน
หน้าสองศพตายายเนี่ยอืมสี่ศพแล้วนะครับ
ศพคุณตาคุณยายมาก็เป็นศพที่ห้าศพที่หก